เกือบเอาชีวิตไม่รอดเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรา เขาแพ้เกสรดอกพริกค่ะเขาเริ่มหายใจติดขัดแล้ว
คุณหมอบอกว่าไม่ได้ไม่ได้น้องต้องใส่ทิ้วแล้วนะต้องใส่ท่อนะไม่งั้นน้องหายใจเองไม่ได้เขา
ต้องงัดให้เด็กง้างปากแล้วใส่ท่อไปฟันหน้าหายไปสองซี่ ร้องไห้เลยไม่รู้จะทำยังไง
เป็นอยู่นานไหมครับ ก็ หลายเดือนอยู่ค่ะกว่าเขาจะถอดท่อได้ ทุกวันนี้ที่ทำให้มีพลังได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จัก
ได้ฟังเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกา
นาทีเป็นต้นไปทั้งสองวันเลยนะครับเปิดไทยรัฐทีวีครับขึ้นมาช่องสามสิบสองจะพบกับเราสองคนเพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูก ทุ่ง สู้ชีวิตลูก ทุ่งสู้ ชีวิต ชีวิตต้องสู้ ต้องสู้ต้องดิ้นกันต่อไปตราบที่มีลมหายใจนะครับ
เพียงแต่ท่านสู้สมัครมาในรายการเราร้องครบสิบเพลง
รับไปเลยนะครับจากรายการของเราหนึ่งล้านบาท
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเหนื่อยหลายเท่า
เพราะว่าลูกของเธอไม่สามารถเติบโตเหมือนเด็กคนอื่นได้ค่ะ
ส่วนเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรนั้น

แม่มาเนี่ย

หนูชื่อสสินันนามสกุลสีทองค่ะ
ชื่อเล่นชื่อกันนะคะอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
อาชีพขายข้าวไข่เจียวริมฟุตบาทหน้ารามคำแหงค่ะ

อาชีพเสริมรับจ้างล้างห้องน้ำบ้างก็เก็บขยะขายค่ะ
หนูเป็นคนที่มีฮอร์โมนเพศชายมากถึงสองเท่า

พอตั้งท้องเนี่ยเราก็ไปอัลตราซาว

หมอก็วินิจฉัยว่าให้สามารถเอาเด็กออกได้ไม่ผิดกฎหมาย
พออัลตราซาวด์เห็นหน้าลูกแล้วก็เลยคิดว่า
ยังไงเดี๋ยวหนูก็จะเลี้ยงเอง

ทีนี้พอน้องผิดมาปกติจริงก็อยู่กับพ่อน้องจนหกเดือน

พอแยกทางกันหนูก็พาลูกมารักษาที่กรุงเทพ

เมื่อก่อนหนูทำงานค็อกเทลเล้าเป็นโคโยตี้
ติดเหล้าติดบุหรี่ติดเที่ยว ก็ทิ้งหมดเลย
ค่ะ อันนี้ลูกสาวนะคะ น้องแก้มค่ะ

มีเนื้อสมองประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้านหลังค่ะ
ด้านหน้าซีกซ้ายซีกขวาด้านหน้าไม่มีค่ะมีแต่หนาม

แต่ว่าเราผ่าตัดสมองใส่เครื่องเอาไว้ที่หัวสองตัวค่ะ

เป็นชั้นระบายน้ำที่ระบายน้ำที่มันเพิ่มขึ้นไปบนศีรษะค่ะ
เพื่อให้ลงช่องท้องออกมาเป็นปัสสาวะเพื่อไม่ให้หัวโต
แล้วก็เพื่อไม่ให้เขาช็อกน้ำจนเสียชีวิต
ผลข้างเคียงทำให้เขาเป็นกรดไหลย้อนขั้นรุนแรง

ตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขามองเห็นลางๆ

ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบสี่กิโล

ผ่าอดีนอยใต้โพงจมูกกับผ่าตัดสมองอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เขาก็จะช่วยหนูเหมือนว่าถ้าหนูไม่ไหวหนูไม่สบายเขาก็ขายของให้อะไร
หนูก็ช่วยเขาทุกอย่าง พยายามช่วยขายของช่วยเขาอย่างเงี้ย ให้เขาผ่อนไปมั่งอย่างเงี้ย
ตอนที่หนูเจอเขาครั้งแรกเขาเลี้ยงลูกคนเดียว
เขาไม่มีผู้ใดช่วยเลยอะเขารักลูกเขามาก
ทั้งที่ตัวเขาก็ไม่สบายแต่เขาก็ดูแลลูกเขาดี
คือเขายอมให้ลูกเขากินอิ่มแล้วเขาอดอะ
เวลาพี่กันไปขายของเนี้ยเขาต้องคอยวิ่งไปวิ่งมาช่วยมาดูลูกเขาอย่างเงี้ย
หนูก็มีโรคซึมเศร้าอยู่บ้างแล้วก็เป็นหอบหืด
หนูจะเป็นหอบหืดก็ค่อนข้างหนักอยู่เพราะว่าเราไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน
บางทีถ้าหอบมากๆหรือไอมากๆเหนื่อยมากๆก็นิ่งเหมือนกัน
พอเราไม่ได้ขายของเราไม่มีรายได้อะไรหนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นอีก
หนูกู้มาจริงๆอะมันแค่แสนสอง แต่ตอนนี้มันเป็นสองแสนแล้ว
ตอนนี้หนูเป็นหนี้เยอะมากค่ะเพราะว่าทำห้องให้เขาอยู่อะไรเขาอยู่เพราะว่าเขาแพ้ฝุ่นแพ้พริก
ปัจจุบันนี้เขามีลูกใหม่คือเขาแพ้อะไรที่เป็นดอกทุกอย่าง
ดอกไม้ทุกชนิดถ้าเกิดปลิวมาเนี่ยตามลมเนี่ยเขาได้ปุ๊บเขาจามแล้วเขานอนไม่ได้แล้ว
ครั้งล่าสุดเขานอนโรงพยาบาลหกเดือนจากการที่เขาแพ้พริก
แพ้แค่เกษรดอกพริกที่คนเขาเข็นมาขายแค่นั้นเอง มาพบกับเธอเลยนะครับคุณกันนะครับแม่ที่ยอมสูญเสียทุกอย่างแต่ไม่
ญเสียลูกครับ สวัสดีครับคุณกัน นี่ก็คือคุณกันนะครับนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเราบนเวทีแห่งนี้
ก็เป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับคุณกันในรายการของเรา
วันนี้ก็เช่นเดิมค่ะมากับกำลังใจตัวน้อยค่ะ
ลูกสาวค่ะน้องแก้มหอมแล้วก็น้องสะพ้ายที่น่ารักนะคะคุณหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับทั้งสองท่านเลย
ครั้งที่แล้ว ร้องไปได้หนึ่งเพลงได้รับไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทแรกของคุณกันค่ะ
ทำให้น้ำตาร่วงกันเลยทีเดียว
คุณกันทำไมครั้งที่แล้วนี่พอได้ตังค์ ความปิติของคุณกัน
มันเกิดขึ้นจนบ่อน้ำตามันเอ่อขึ้นมาแบบนั้นนะคะคุณกัน
มันช่วยหนูได้หลายอย่างอยู่ค่ะ อย่างน้อย อย่างน้อยสาวน้อยหนูก็มีรถเข็นมีตังค์ไปหาหมอ
อย่างน้อยเขาก็มีอาหารกินต่อไปได้อีกค่ะ
แก้มหอมนี่ล่าสุดบอกว่าเห็นไม่สบายหนักเกือบเอาชีวิตไม่รอดเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรา
คือเขาแพ้เกษรดอกพริกค่ะ อาการเป็นไง
ก็มีคนเขาเอาเหมือนกับไม้ประดับอะค่ะเขาเข็นมาขายแล้วมันจะมีกระถางต้นพริกประมาณเล็กเนี่ยค่ะ
เราก็ไม่รู้เห็นมันเฮ้ยมันจะต้องออกลูกเยอะแน่นอนเลย
ก็เลยซื้อมาอ๋อคุณแม่ซื้อมาซื้อมาตั้งปุ๊บแล้วหลานก็เลยตีเอาไม้ขนไก่ตีที่นี่
ดอกมันเกสรมันฟุ้งอะ ซื้อมาตอนประมาณสักห้าหกโมงเย็น
พอสักทุ่ม หนึ่งเขาเริ่มขึ้นผื่นที่หน้า เล็กๆเล็ก อ่าฮะโอ เร็วมาก แดง้
เสร็จพอสัก ผ่านไปสักสิบห้านาทีเริ่มขึ้นที่แขน คุณแม่เอะใจไหมว่า
มันเกิดจากอะไร เขาผิดปกติหนูก็แบบไม่ได้แล้ว
หนึ่งหนึ่งพี่ทิ้งร้านแล้วนะเราดูแลนะพี่จะพาแก้มไปหาหมอ
เพราะแก้มผิดปกติแล้วแก้มไม่ไหวแล้วเพราะว่าเขาเริ่มหายใจติดขัดแล้ว
ก็เลยพาไปโรงพยาบาลที่กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลมันเริ่มลามทั้งตัว
เขาเริ่มหายใจติดขัดแล้วคุณหมอบอกว่าไม่ได้ไม่ได้
น้องต้องใส่ทิ้วแล้วนะต้องใส่ท่อนะไม่งั้นน้องหายใจเองไม่ได้

เขาต้องงัดให้เด็กง้างปากแล้วใส่ท่อไป
ข้างบนหายสองซี่ข้างล่างหายสองซี่

ก็ หลายเดือนอยู่ค่ะกว่าเขาจะถอดท่อได้
แต่ว่าระยะเวลาที่เขาใส่ไว้เนี่ยหมอจะต้องให้มอร์ฟีนเพื่อให้หลับ
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาตื่นมาเขาก็จะแบบกั้นแล้วก็เขียวแล้วก็หยุดหายใจ
ระหว่างที่ใส่เนี่ยเขาก็จะมีอาการหยุดหายใจบ่อย
หมอก็ต้องแบบให้พยาบาลมาคอยดูแล

อย่างนี้หมายความว่าคุณกันต้อง ยี่สิบสี่ชั่วโมง คอยดูตลอดเวลา
หลับไม่ได้ต้องคอยตื่นขึ้นมาดูหน้าซีดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
บางทีถ้าเกิดว่าเราเหนื่อยมากก็จะใช้วิธีการเอาเขานอนกับเรา
นอนหนุนแขนขาก็ไก่เราไว้แขนก็หนุนกอดกันไว้
ถ้าเกิดว่าเขาเงียบหายไปเนี่ยเราก็ต้องแก้มแก้มแก้มแก้มอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะ คุณกัน
หยุดหายใจ ระหว่างที่ลูกเป็นอย่างนี้กับลูก ไปเลย อันไหนจะทรมานลูกน้อยกว่ากันในความคิดของคุณ
คือ ก็ยังอยากให้เขาอยู่อย่างนี้ไปก่อน
จนกว่าเขาจะ ไม่ไหวจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาหลับไปจริงๆอย่างที่คุณหมอวินิจฉัยจริงๆก็ ก็ก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
แต่ในระหว่างนี้ณปัจจุบันนี้ขอ ขอให้เขาอยู่ไปก่อน
คือหนูไม่ไหว หนูไม่พร้อมที่จะเสียลูก
คุณกันเอากำลังใจมาจากไหนคะ
จากรอยยิ้มน้อยๆของลูก เขายิ้มเก่งค่ะเขาเป็นเด็กน่ารัก เขาเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กร่าเริง
นั่นไงเห็นไหมหนูเป็นเด็กสวยใช่สวยที่สุดค่ะ
ในสตูนี้ใครสวยที่สุดน้องแก้มนี่แหละ ใช่

อยากบอกว่า ในช่วงชีวิตของแม่ที่เหลืออยู่ แม่จะอยู่เพื่อหนู
เราจะอยู่ด้วยกัน สร้างบุญสร้างอะไรด้วยกัน
แม่จะรักหนูแม่จะไม่มีใคร เราจะอยู่ด้วยกันนะลูก
ช่วงชีวิตที่แม่เหลืออยู่เนี้ยแม่จะให้หนูทั้งหมดเลย
ขอให้หนูแข็งแรงแบบนี้อยู่กับแม่แบบนี้ยิ้มกับแม่แบบนี้ทุกวัน

น้องรับรู้สิ่งที่พี่ปฏิบัติทั้งหมดได้กี่เปอร์เซ็นต์พี่ว่า

ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราสื่อถึงกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้องเขาจะมีความสุขเมื่ออะไรฮะ

แม่กอดแม่อุ้มแม่หอมหรือแม่อยู่ด้วย
เขาจะไม่ขออะไรในชีวิตเขาถึงเขาไม่ได้กินข้าวไม่อะไร

แล้วตัวคุณกันมีความสุขที่อะไรคะ

วันนี้เขาได้กินอิ่มเขาได้นอนหลับ

เขามีเสื้อผ้าใส่แล้วนะเขามีข้าวกินแล้วนะ

ได้หาหมอแล้วนะเออวันนี้หมอมีนัดนะ
แม่สามารถหยุดงานพาหนูไปหาหมอได้นะลูกนะ
หนูแข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหมลูกหนูสวยขึ้นแล้วใช่ไหม
มีความสุขกับการที่เห็นลูกมีความสุขทุกวัน

เพลงที่สองกำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะคุณกัน
มีมูลค่าสองหมื่นบาทค่ะ
ร้องไปแล้วหนึ่งได้ไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับ
วันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สอง นะครับ
เพลงนี้ก็มีมูลค่าสองหมื่นบาท
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
คือเพลงที่สองของคุณกันค่ะ

ถ้าหยุด ก็ได้หนึ่งหมื่น ถ้าสู้ต่อเพื่อจะเอาสองแสนก็บอกว่าสู้
ก็ถ้าทำได้ก็ได้สองหมื่นแต่ถ้าพลาด ร้องผิดขึ้นมา
หนึ่งหมื่นที่มีอยู่เหลือครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ตัดสินใจก่อนครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณกันจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ
ตัวช่วยครับจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดี ดี ไอ Blue Power มีทั้งหมดหกแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้๓แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
อยากได้ประมาณไหนครับสำหรับเพลงนี้
มันมีข้ามเพลงนี้ไปเลยอันนี้แน่นอน ไม่ต้องร้องรับเลย
บางคำค่ะ ผิดได้หนึ่งคำ หนึ่งคำพอไหมฮะ ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดี ดี ไอ Blue Power แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกนะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่ห้าก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับ ร้องผิดได้หนึ่งคำ
พอนะครับร้องผิดได้หนึ่งคำแต่ถ้าไม่ผิดเลยก็จะดีมาก
พยายามคิดว่าจะร้องไม่ผิดไว้ก่อนนะครับ
ขอให้โชคดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ

เมื่อเหงาก็เจอมาพำมาเพอแล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลารับไป
พี่เสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาทรพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิผีเสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ได้แค่รอ
เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอจึงไม่พอให้เธอเห็นใจ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต